สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรา
มาแล้วค่ะพาคุณผู้ชมมาส่องสัตว์กันหน่อยเขาบอกว่าเจ้ากระทิงตัวใหญ่จ้องตาอยู่นี่ไม่เห็นขยับ
บนของประเทศคือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลงค่ะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
จากเมื่อวานนี้แค่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
คืนนี้น่าจะเป็นคืนแรกนะคะที่ชาวกรุงเทพมหานคร
จะได้สัมผัสอากาศเย็นบาง

ก็ใช้คำว่าเย็นไงคะนิดเดียวค่ะสัมผัสเย็น
ส่วนลมค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาวจากประเทศจีน
เขาพัดมาแล้วพัดลงมาเลยทำให้ประเทศไทยช่วงนี้ทางตอนบน
อุณหภูมิลดลงไงคะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่เจ้าลมนี้ค่ะเขาก็พัดให้หย่อมฝนที่เคยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย
ชิวไล่ออกไปแบบนี้เลยค่ะ
ตอนบนของประเทศไทยวันนี้ทั้งวันแทบจะไม่มีฝนเลย
แต่ฝนไปกองอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างนั่นเองนะคะแถวแถวยะลานราธิวาสค่ะ
พูดถึงเรื่องของฝนแล้วดูเรื่องของคลื่นกันหน่อย
วันนี้คลื่นอันดามันไม่ค่อยน่าห่วงเลยนะคะ
แต่ฝั่งอ่าวไทยเอ๊ะยังไงคลื่นค่อนข้างสูงเลยนะคะ
เห็นไหมตรงนี้มีฝนค่ะมีฝนในอ่าวไทย

อีกหนึ่งกลุ่มก็คือตรงนี้ค่ะยะลาและนราธิวาสจุดเดิมเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิวันนี้อุณหภูมิทั่วไทยลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
จะเห็นว่าทั้งวันไม่ได้แดงแป๊ดไม่ได้ร้อนจัดแล้วนะคะ
อากาศดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าอากาศจะดีขึ้น
แต่ชาวนาบอกว่าไม่เห็นดีใจเลย
เพราะว่าฝนไงฝนมาค่ะ
ตากข้าวก็ต้องลุ้นใจตุ้มต่อม
ว่าข้าวที่ตากไปจะชื้นไหม
นี่คือชาวนาที่อำเภอวังโป่งเพชรชบูรณ์ค่ะ
ตาข้าวเอาไว้ที่ลานหน้าบ้านเจอฝนค่ะกระหน่ำลงมา
เก็บข้าวเปลือกแทบไม่ทันมาเปิดผ้าใบดูอีกที
ออกรากไปแล้วทีนี้จะขายก็ไม่ได้จะกินก็ไม่ได้
ต้องเอาไปเลี้ยงเป็ดอย่างเดียวโอ้เห็นใจชาวนามากเลยค่ะ

สุดสัปดาห์นี้ใครมีแพลนไปเที่ยวเขาใหญ่บ้างไหมคะ
ถ้าไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปส่องสัตว์เหมือนที่ดาวไปวันนี้แหละค่ะ
ถ้าใครไปอยากแนะนำไปดูทะเลหมอกค่ะ
นักท่องเที่ยวเห็นเมฆหมอกม้วนตัวจากป่าดงพญาเย็นนะคะ